เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะครับแต่ว่าเหตุการณ์นี้มีอัปเดตครับ
โดยเฉพาะเรื่องของการเยียวยาการดูแลความปลอดภัย
และการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำนั่นก็คือเหตุโรงงานพลุระเบิดนะฮะ
คือเป็นธุรกิจครอบครัวแหละนะครับแล้วก็อยู่ในชุมชน
ปรากฏว่าเมื่อวานเกิดเป็นพลุระเบิดเกิดขึ้นนะครับ
และที่สำคัญมีคนได้รับบาดเจ็บโอ้โหระนาวเลย
บ้านเรือนพังเสียหายสามสิบกว่าหลังแล้วก็คลิปเนี่ย
ถูกปล่อยออกมาหลายคลิปให้คุณผู้ชมไปดูคลิประทึกหน่อยนะครับ
แล้ว
โอ้โหคุณผู้ชมฮะเสียงก็น่ากลัวครับ
ภาพก็น่ากลัวฮะเหตุการณ์นี้น่ากลัวจริงนะครับ
เพราะว่าเป็นโรงงานผลิตพลุและดอกไม้ไฟ
ในพื้นที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่เกิดระเบิด
นี่คุณผู้ชมฮะคนเจ็บเนี่ยโอ้โห
ก็ต้องวิ่งหนีนะครับเมื่อกี้มีคลิปหนึ่งนี่คุณ

ที่ถอดเสื้อออกมาแล้วก็มีคนพาวิ่งออกมาเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่าหัวไม่รู้ไปโดนอะไรมาเลือดอาบหน้าเลยคุณ
ใช่แล้วคือฟังเสียงเมื่อกี้มันเหมือนกับว่า
พลุหรือว่าประทัดในงานเขาจัดงานเพราะว่ามันรัวต่อเนื่องมากนะคุณบุ๊ค
ถ้าใครไม่รู้คิดว่าเขาจัดงานจุดพลุจุดประทัดแต่ไม่ใช่ฮะ
โรงงานพลุระเบิดนะครับแล้วก็ไอ้ตัวพลุเนี่ย
ซึ่งใส่ดินปืนไว้เนี่ยมันก็ระเบิดตามกันเป็นร้อยนัดนะคุณนะครับ
เหตุการณ์นี้นะฮะเกิดขึ้นที่บ้านสรรทุ่งใหม่ที่หมู่สิบสี่
กลุ่มควันหูคุณพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า
เสียงดังเสียงระเบิดต่อเนื่องเลยนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะคุณ
ต้องเข้าไประงับเหตุอันตรายไหมฮะถามว่าอันตรายนะนะครับ
กว่าจะรับระงับเหตุกันได้เป็นชั่วโมงชั่วโมง
เพราะว่าไอ้พลุมันยังระเบิดอย่างต่อเนื่อง

ยังได้ยินเสียงพลุระเบิดต่อเนื่องด้วยเหมือนกันนะครับ
คุณผู้ชมฮะปรากฏว่าบ้านที่เจ้าของโรงงานผู้พักอาศัยอยู่แปดคน
มีทั้งตัวเจ้าของโรงงานซึ่งเป็นผู้ชายภรรยาแม่ยายลูกและหลาน
โดยเฉพาะเด็กหญิงวัยขวบกว่าพักอาศัยอยู่แปดคน

แล้วก็โกดังเก็บพลุพังเสียหายพังพินาศเลยนะครับ
รวมถึงบ้านของอะไรนะคนงานก็พังเสียหาย
รถกระบะอีกสองคันรถจักรยานยนต์อีกหกคัน
ถูกไฟเผาเหลือแต่ซากนะครับ
เจ้าหน้าที่ระดมรถดับเพลิงสิบคันเข้าระงับเหตุ
ใช้เวลาระงับเหตุสองชั่วโมงนะครับ
จากเหตุการณ์นี้มีคนเจ็บแปดคน

ส่วนใหญ่ได้รับบาดเจ็บจากสะเก็ดไฟ

ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลด้วยนะครับ

ผู้ว่านิรัติพงศิษฐิถาวร
ลงพื้นที่ครับสำรวจความเสียหาย

ชีวิตจาก สามสิบสอง หลังคาเรือน
ตอนนี้ไม่มีที่อยู่อาศัยนะคุณนะ

ก็ไม่สามารถออกไปนอนนอกพื้นที่ได้

ชาวบ้านบอกแบบนี้เลยก็ต้องกางตรงกลางเต็นต์นอนหน้าบ้านแบบนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยเหลือเรื่องที่พักอาศัยชั่วคราว

ช่วยเหลือซ่อมแซมรวมทั้งเยียวยาผู้ประสบเหตุในระยะยาวนะครับ
นี่เราไปเจอกับทางคุณป้าด้วยนะ
คุณป้าศรียอนคิดชัยค่ะ
คุณป้าบอกว่าโอ๊ยครอบครัวป้าได้รับผลกระทบ
ก็คิดดูสิบ้านป้าเสียหายทั้งหลังอยู่กันห้าชีวิต
กลายเป็นว่าต้องมากางมุ้ง
แล้วนอนในโรงรถหน้าบ้านคุณผู้ชมมันไม่มีห้องนอนแล้วอะค่ะ
แล้วที่ไม่สามารถย้ายไปอยู่ข้างนอกได้ตังค์ไม่มี
ก็ต้องอาศัยโรงรถนี่แหละที่มันเสียหายไม่มากเท่าไหร่
หลบแดดหลบฝนเอานะคะ
แตก โอ้โห นี่นะฮะก็ชาวบ้านนี่เดือดร้อนกันเยอะเลยนะครับ

ไม่อยากให้โรงงานพลุมาอยู่ในพื้นที่ชุมชน

ทางเทศบาลตำบลสรรปูเลยมีการตั้งเต็นต์ช่วยเหลือชาวบ้าน
ลานหน้าบ้านผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสี่นะครับ
โดยเจ้าหน้าที่เริ่มทยอยขนแผ่นกระเบื้อง
แจกให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบแล้ว
เอามาไว้ก่อนกระเบื้องหลังคานะคุณนะ
เอามาใช้ในการซ่อมแซมบ้านเรือนของประชาชนนะครับ
แล้วก็ต้องขอกำลังทหารเข้ามาช่วยเหลือ
ในการบรื้อหลังคาเก่าที่มันถูกสะเก็ดของพลุ
มันตกลงมาใส่เป็นรูเป็นรูแบบนี้นะครับ
แล้วก็ต้องมาซ่อมแซมมามุงหลังคาใหม่ให้กับชาวบ้านด้วย

ตำรวจสพดอยสะเก็ดระบุว่าเบื้องต้น
ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหากับเจ้าของโรงงานพลุนะครับ

เพราะว่าตัวเจ้าของโรงงานผู้บอกแบบนี้
มันมีเสียงระเบิดแต่มันดังมาจากไหนรู้ไหมฮะ
ซึ่งเจ้าของบ้านบอกว่าโรงงานเราใช้ไฟเยอะ

ว่าเป็นความประมาทเลินเล่อการผสมสูตรของพลุใหม่
หรือว่าการเก็บวัตถุอันตรายในการประกอบพลุไม่ปลอดภัยหรือเปล่า
ก็จะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมต่อไป
ส่วนถามว่าคนเจ็บแปดคนที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลคุณ
ออกมาได้แล้วสามนะยังเหลืออีกห้าคนนะฮะที่ยังต้องอยู่โรงพยาบาลนะ
ส่วนเด็กหญิงวัยหนึ่งขวบกว่าปลอดภัยแล้วนะฮะ
นี่ฟังคุณบุ๊คเล่าเอาจริงนะโรงงานนี้ไม่ใช่เกิดระเบิดครั้งแรกไง
ถ้าเกิดว่าย้อนไปสิบปีที่แล้วคุณผู้ชม
วันที่ห้ากันยาปีห้าห้ารอบนั้นก็เกิดเหตุใกล้เคียงกันนั่นแหละ
เกิดระเบิดมาแล้วรอบนึงคราวที่แล้วเนี่ยมีคนเจ็บสามรายแล้ว
แล้วนะตัวเจ้าของโรงงานเองต้องนอนโรงพยาบาลอยู่เกือบปีเป็นปีอะ
ดังนั้นก็เลยต้องมีการตรวจสอบแล้วว่า
จะให้โรงงานพลุแห่งนี้จะต้องเปิดในพื้นที่นี้อีกหรือเปล่านะครับรวมถึงโรงงานพลุอื่นๆด้วยนะ ในทุกพื้นที่นะครับ ค่ะ ค่ะ